คุณผู้ชมครับไปดูกันต่อที่สกลนคร
ปกติเราจะเคยได้ยินแต่ว่าไอ้หนุ่มหมัดเมา
รอบนี้หมัดหนักหมัดเดียวน็อกเลยค่ะ
ก็ตอนแรกเดินมาคู่กันเขาไม่ได้มาด้วยกันหรอกเหรอ
โอ้โห นี่นี่เดินคู่กันมา

หมัดเดียวน็อกค่ะ หมัดหนักมากเลยนะคะเออ

ผู้ก่อเหตุคนนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณด้านหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะคะ
หมัดเดียวน็อกล้มทั้งยืน
วงจรปิดบันทึกภาพหลักฐานเอาไว้ชัดแบบนี้เลย
คือตอนแรกที่พี่ก๊อฟถามบอกว่าเอ๊ะผู้ชายเสื้อเทา
แล้วก็คุณ ลุงสูงวัยเขาเดินมาคู่กัน ไง
ไม่ได้ดูมีท่าทางว่าจะทะเลาะอะไรกัน

ถูกต้องแล้วจู่เหมือนได้ยินทั้งคู่มีการถามกันประมาณว่า
ไหนเจ้าหน้าที่ผู้กองมาหรือยังครับ
เสร็จแล้วคนหนุ่มเนี่ยก็จู่ก็ต่อยเขาที่คุณลุงแบบนี้ค่ะ

เลือดกบปากบาดเจ็บพอสมควรนะคะ
ภายหลังจากเกิดเหตุค่ะผู้ก่อเหตุเองเนี่ย
ก็ยังสงบสติอารมณ์ไม่ค่อยได้นะคะ
ยังจะมีการบอกว่าอ้าวหาเรื่องผมอยู่ได้
คุณลุงหาเรื่องผมหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
ทั้งที่คนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียงว่าจะมีการทะเลาะอะไรกันเลย

นี่คือพลเมืองดีแล้วก็เป็นลูกชายของคุณลุง

เบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นพลทหารจารุวิทย์
ส่วนคนเจ็บคือคุณลุงผิน วัย หกสิบห้า ปีนะคะ อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สักประมาณสี่โมงเย็นที่หน้าร้านขายของชำ
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ

เป็นเรื่องของตำรวจตชดที่เห็นเหตุการณ์
คือคนนี้เขาเป็นตำรวจต่อชด.

เออ ทหารเจอตำรวจ
ส่วนนี้ก็ชาวบ้านที่ออกมาช่วยเหลือมามุงดูว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ
เขาก็มีการล็อกคอแล้วก็ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการสอบถามลูกชายคนเจ็บ

ลูกชายคนเจ็บเขาบอกแบบนี้ค่ะ
ภายหลังจากที่รู้ว่าพ่อถูกทำร้ายเนี่ยก็รีบออกมาดูทันที
สิ่งแรกที่เห็นเลยคือพ่อเนี่ยเลือดกบปาก
ตอนนั้นลูกชายโมโหมากโอ้โหใครทำร้ายร่างกายพ่อขนาดนี้
จากนั้นก็พยายามพูดคุยสอบถามเรื่องราวจาก ตำรวจ ตชด.ตี พ่อ ผมนะ
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านที่คอยยืนห้ามคอยล็อกตัวคนเจ็บเอาไว้

ก็มีการสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วบางช่วงบางตอนมีการตะโกนด่าท้าทายกันด้วยนะคะ
เมื่อกี้ท้าทายกันหน้าร้านนี่แหละ ลองฟังหน่อยค่ะคุณผู้ชม มันตีพ่อผมได้
กอง เอ้ย ผมเห็นอยู่พี่ผมเห็น มันอยู่ไสอยู่นี่ เดี๋ยวกูมา
นี่คือเป็นภาพตอนคนก่อเหตุกับจ่าต้น
แต่ต้นคือลูกชายคนเจ็บอะค่ะ
นี่คือสภาพหลังจากที่คุณลุงคนสักครู่นี้คือโดนต่อย
ต้นเป็นลูกชายของลุงที่โดนต่อย

ไปช่วยห้ามศึกแล้วก็ล็อกคอคนก่อเหตุเอาไว้นั่นแหละ
ทีนี้ลูกชายเขาบอกแบบนี้ว่าพอเห็นพ่อเจ็บแบบนี้แล้วก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
เพื่อปฐมพยาบาลก็เย็บไปห้าเข็ม
พอย้อนไปย้อนมาเนี่ยปรากฏว่าผู้ก่อเหตุก็โอ้โหหลบหนีไปแล้วอะค่ะ
ย้อนกลับมาดูเนี่ยเลือดออกเต็มเลยอะค่ะ
หมัดเดียวด้วยนะหมัดหนักมาก
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นพลทหารอยู่ในสังกัดศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารแห่งหนึ่ง ครับ
ก็มีการนำคลิปดังกล่าวนี้เข้าแจ้งความแล้วนะคะที่สภ.เมืองสกลนคร
ส่วนต้นสายปลายเหตุหลายคนบอกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ปรากฏว่าเขาบอกแบบนี้ว่าตัวคนก่อเหตุเนี่ยไม่พอใจ
ไม่พอใจคุณลุงที่โดนต่อยเนี่ย
หาว่าคุณลุงเนี่ยไปตักเตือนเรื่องการใส่เสื้อให้เรียบร้อยหน่อยสิ
ลูกค้าอยู่เยอะ คือไปเตือนเขาเรื่องแต่งตัวให้เรียบร้อยหน่อย ไม่พอ ใช่ เออนะตอนหลังจากนี้ก็ลงกัน ครับ เออ ก็เลยต่อยเขาเลยเงี้ยเหรอ เอ้า
ไปนะคะว่าคดีคดีต่างๆจะว่ายังไงเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องเล็กอะค่ะเรื่องเล็กๆนะคะกับกลายบาน
ปลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่ฟังเสียงแล้วน่าจะเมาร่วมด้วยแหละดูแล้วเนี่ยนะ
ให้ตำรวจเขาว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายแล้วกันนะฮะ